เลยว่าผู้จัดคนดังอย่างพี่ไก่วรายุทธ์โอ้โหกุมขมับจากละครเลยค่ะ
เพราะนอกจากว่าละครที่เจ้าตัวทำเนี่ยเรตติ้งจะไม่ขยับแล้ว
ยังโดนผู้ชมชาวเน็ตจับผิดชุดใหญ่เลย
ว่าจะเป็นเรื่องเมคอัพนะของพี่ติ๊กซึ่งเป็นพระเอกด้วย
แล้วร้ายไปกว่านั้นคือมันมีอยู่ฉากหนึ่งค่ะ
เป็นฉากที่พระเอกต้องเปิดบ่อวิเศษให้นางเอกดู
แต่เปิดมาปั๊บอ้าวคุณพระช่วย
ทำไมเป็นสีเขียวไม่มีอะไรในน้ำในบ่อเลยค่ะ
คราวนี้ก็เลยแชร์กันว่อนเลยเป็นเรื่องแบบว่าโอ้โหท็อกของบันเทิงเลยทีเดียว
ร้อนไปจนถึงผู้จัดอย่างพี่ไก่วรายุทธ์ต้องออกมาเคลียร์ชี้แจงหน่อยนะคะ
พี่ไก่บอกว่าฉากนี้ออกอากาศในช่องสามคือทุกอย่างปกติ
แต่ที่ทุกคนเห็นมันคือเวอร์ชันที่ยังทำไม่สมบูรณ์
แต่แอปพลิเคชันนำไปลงเจ้าตัวก็ถามกลับเลยนะความผิดของไก่เหรอ
แล้วก็เอาเจ้าที่ทุกคนบอกว่าดีว่าเก่งทำกันมาหลายเรื่อง
แต่มาเรื่องนี้เสียเงินไปตั้งเยอะได้งานออกมาอย่างที่เห็น
แถมโดนด่าอีกเลิกทำละครเลยดีไหมจะได้ไม่โดนด่า
อันนี้พี่ไก่เขาก็น้อยอกน้อยใจนะงานใครใครก็รักอยากให้ออกมาดี
แต่ว่าก็ทำเองไม่ได้ทุกอย่างทิ้งท้ายจบแต่ไม่จบ
เอาเป็นว่าให้กำลังใจแล้วกันเนาะช่วงนี้หลายคนอาจจะอยู่บ้าน
อย่าไปจับผิดอะไรมากมายดูละครเพื่อความบันเทิงนะคะ